หลายคนวางแผนเดินทางท่องเที่ยวตามจุดต่าง

จะเป็นวันแรกของเทศกาลถือศิลป์กินเจ
หลายคนงดจากการรับประทานเนื้อสัตว
และแน่นอนครับสิ่งที่เข้ามาทดแทนก็คือพืชผักชนิดต่างๆนั่นเองครับแต่ว่าสภาพอากาศที่แปรปรวนแบบนี้มีพืชผักชนิดไหนบ้างที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษทั้งผู้บริโภครวมไปถึงเกษตรกรวันนี้อยากให้ทุกท่านได้ติดตามกันนะครับ

ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเพราะว่าจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น

นำให้มวลอากาศเย็นบริเวณทางตอนบนของประเทศจีน
แผลลงมาบริเวณทางตอนล่างนะครับ

ก็จะทำให้บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ทั้งในพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
โดยเฉพาะตามยอดดอยยอดภูอากาศจะเย็นลงนะครับ
แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับบริเวณตอนกลางก็คือ
ก็จะทำให้ร่องฝนนั้นมีกำลังแรงขึ้น
แล้วก็มาพาดผ่านบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
อีสานตอนล่างแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ
ดังนั้นตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่ห้า
ฝนตกหนักตกเยอะเป็นพิเศษนะครับ

ต่อจากนี้เป็นต้นไปก็จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับ

โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
ส่วนคลื่นลมนั้นก็จะสูงประมาณสองเมตรนะครับ
ชาวเรือที่จะเดินเรือยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
และอย่างที่บอกไปแล้วครับว่าฝนที่ตกมาแบบนี้
แต่ละที่ตกหนักตกน้อยต่างกันนะครับ
ส่งผลแน่นอนต่อพืชพันธุ์ต่างเราไปดูนะครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป
สถานการณ์ฝนแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไร
มีพืชผักชนิดไหนที่ต้องเฝ้าระวังกันบ้าง

โอกาสการเกิดฝนฟ้าขนองอยู่ที่ร้อยละหกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่

สำหรับเกษตรกรที่ปลูกผักควรจะต้องระวังโรคพืชนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นโรคราน้ำค้างโรคใบจุดโรคสนิม
กวางตุ้งแล้วก็กล่ำปีแล้วก็ถั่วฝักยาว
ส่วนภาคอีสานนะครับโอกาสการเกิดฝนร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วง
พืชผักที่ต้องระวังเป็นพิเศษก็คือการปลูกข้าวนะครับ
ทำนาในสภาพอากาศที่มีความชื้นต้องระวังกันหน่อย
เพราะว่าโรคที่มักระบาดก็คือโรคไหม้นะครับ
รวมไปถึงหนอนกระทู้คอรวง
ส่วนภาคกลางครับโอกาสการเกิดฝนร้อยละหกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่
และในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สามหลายพื้นที่ยังมีน้ำท่วมขังนะครับ
แต่พื้นที่ที่ไม่ถูกน้ำท่วมที่มีการปลูกข้าว

เพราะว่ามีการระบาดของเชื้อรานะครับ
ว่าจะเป็นโรครากเน่าโคนเน่า

ส่วนภาคตะวันออกเนี่ยนะครับโอกาสการเกิดฝนร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ นะครับ
ช่วงวันที่หนึ่งถึงสามอาจจะตกหนักเยอะหน่อย

ปิดท้ายที่ภาคใต้นะครับโอกาสการเกิดฝนร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วงนะครับ
กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง
วันที่ หนึ่งถึงสาม เกษตรกรควรที่จะดูแลพืชพันธุ์เป็นพิเศษนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการปลูกพืชควรที่จะต้องระวัง
เพราะว่าความชื้นที่เยอะแบบนี้อาจจะทำให้เกิดเชื้อราในผลไม้ได้
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นนะครับ
สุดสัปดาห์นี้ขอให้ท่องเที่ยวอย่างมีความสุขครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ